หนุ่มฟาร์มหมูคนหนึ่งขับรถกระบะมาอย่างเร็วผ่านสามแยกนะคุณ
แต่เขาไม่เลี้ยวไม่ไปไหนเลยตรงมาเลยฮะ นี่จังหวะ นี้ฮะ อุ้ย อุ้ยโอ้โห
ตรงมาเลยตกคูนะฮะและหน้ารถเนี่ยกระแทกขอบคูอย่างแรง
คือมันมีจังหวะรถกระเด้งขึ้นมาด้วยนะ ใช่ฮะ
คุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะครับเป็นอุบัติเหตุที่เห็นชัดเจน
พุ่งมาเร็วคุณแทนที่จะเลี้ยวขวาแต่ไม่เลี้ยวฮะ
พุ่งตรงตกคูหลายคนสงสัยคนขับเป็นยังไง
เพราะว่าร่างน่าจะกระแทกนะคุณนะนี่ฮะกล้องวงจรปิดจับภาพนาทีชีวิตได้นะครับ

แล้วก็กู้ภัยต้องรุดเข้าช่วยครับ
นำเครื่องตัดถ่างนำร่างผู้บาดเจ็บที่ติดอยู่ภายในรถออกมานะฮะ
โดยที่นั่งฝั่งผู้โดยสารพบร่างของนายเศรษฐกิจ
นินบดีอายุ ยี่สิบแปด ปีมีบาดแผลตามร่างกายหลายแห่งนะครับ
ศีรษะกระแทกคอนโซลหน้ารถเพราะลักษณะเนี่ย
น่าจะกระแทกอย่างแรงนะคุณนะตรวจไม่พบสัญญาณชีพครับ

แต่สุดท้ายแสงความเสียใจด้วยไม่เป็นผลนะครับ
เพราะว่านายเศรษฐกิจเสียชีวิตครับ
ส่วนคนขับก็คือนายฉลองรัฐวัฒนาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลโพธาราม
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสามแยกเขาราบหมู่๓
ที่ตะบนเตาปูนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ
จากการสอบสวนเพื่อนของคนเจ็บและคนตาย
ทราบว่าทั้งคู่ทำงานที่ฟาร์มหมูแห่งหนึ่ง

ก่อนเกิดเหตุนำรถของฟาร์มขับออกมา

แต่มาเกิดอุบัติเหตุตรงแยกนี้ซะก่อนนะครับ

ได้ยินเสียงรถขับมาด้วยความเร็วนะ
ต่อมาได้ยินเสียงโครมดังสนั่นหวั่นไหวฮะ

เพราะว่ารถกระบะตกคูน้ำไปแล้วนะฮะ
ชาวบ้านจึงรีบออกมาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ

สามแยกนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับ

อยากให้หน่วยงานมาติดเหล็กกั้นขอบทาง

เพราะตรงนี้คุณลักษณะคือเหมือนเป็นแยกแล้วก็วัดใจเหมือนกันนะ
แล้วก็เป็นหักศอกเหมือนกันฮะถ้ามาจากทางนั้นนะครับ
เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าคนขับรถกระบะขับมาด้วยความเร็ว
ทำให้บังคับรถไม่อยู่แล้วก็รถเสียหลัก
เป็นอุบัติเหตุที่ทำให้มีคนตายคนเจ็บครั้งนี้นะครับ